เจ็ดอย่างแน่ เฮ้ยมันมหัศจรรย์มากเวอร์

คือสวนมหัศจรรย์ของลุงสวัยค่ะ
คุณลุงเขาทำแบบนี้ได้เพราะว่าเขามีเทคนิคในการปลูกพืชที่ไม่เหมือนใคร
บอกเลยว่าแปลกมากแต่มันสามารถทำได้จริงแล้วจะทำยังไง

ลุงอยู่กับต้นไม้ไม่เครียด
ทำให้อารมณ์ดี เดี๋ยวต้นนั้นออกดอกเดี๋ยวต้นนี้ออกลูกอะไร
มันก็จะทำให้ชีวิตของเรานี่ไม่เครียด แล้วทำให้อายุยืนด้วยครับ
ลุงก็ชื่อลุงสวัยศรียานะครับ อายุ เจ็ดสิบเก้า นะครับนะ
เนี่ยหูลุงนี่ หูลุงนี่ หูลุงนี่แข็งแรงอยู่ครับ
ปลูกทุกอย่างครับนายหลวงรอเก้าพระองค์ท่านบอกไว้นะครับ
ทำสวนผสม มะม่วง มะไฟ
ลองกอง มังคุดโอ้ยมีทุกอย่างครับ
พริกบางขงมะเขือปลูกผักได้ด้วยนะครับ
ถ้วยก็มีนะครับมีทุกอย่างครับ
ให้ทำเป็นสวนผสมแล้วผลผลิตจะออกมาไม่ไม่พร้อมกันอะ
เราก็จะมีผลผลิตขายได้ทั้งปี

ทำสวนเนี่ยลุงขายกิ่งพันธุ์

ของลุงเนี่ยขยะกิ่งพันธาบติดตาต่อกิ่งเสียบยอด

ต้นไม้ต้นเดียวออกลูกสิบเจ็ดอย่างที่ลุงทำไว้เนี่ย
ต้นเป็นต้นมะสังมะขวิดก็ได้
ตามหัวไล่ไปนาเพราะว่ามันเป็น

ทนแรงน้ำท่วมก็ไม่ตาย
ยอดมะกรูดมะนาวส้มเกี้ยงส้มเขียวหวาน
ส้มเช้งส้มโชกุนส้มมือส้มซ่าส้มโอส้มจี๊ด

มะนาวก็มะนาวแป้นมะนาวพวงมะนาวด่างเทียน
มะนาวไร้เม็ดมะนาวไข่มะนาวทูลเกล้า
เรามีเนื้อที่นิดเดียวเราก็สามารถปลูก

ได้ตั้งสิบเจ็ดอย่างออกมาพวกมานั่งไหว้กัน
มาร้อยคนตีร้อยอย่างถูกจนได้
ครับอันนี้ครับพริกกับหัวแกล้งพริก
เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่กระถางเต็มแล้ว

แล้วเอาต้นพริกมาปลูกที่ตูดมันอะ
แล้วก็คว่ำกระถางไว้นะเจ็ดวัน
พอครบเจ็ดวันปุ๊บก็จับกระถางหงายขึ้น
เอาลวดเนี่ยแขวนครับนี่เห็นไหมฮะ
ออกดอกออกลูกเพียบเลยมันเวียนหัวมัน
นี่พอออกลูกมาก็ขวดมาสวม

ก็ขายได้ลูกละร้อยแถมขวดใบหนึ่ง
เนี่ยบางทีก็นั่งกินลุงก็ไปนั่งเฝ้า

บอกนิดกินหน่อยเดี๋ยวจะขอขวด
ได้มาก็มาล้างทำความสะอาด
ปลูกผักบนต้นกล้วยครับ นี่ครับ
อยากกินผักอะไรก็เอาไม้เจาะต้นกล้วยให้เป็นรู

หน่อโผล่ขนาดนี้นะครับเอาท่อสวมครับ
แป๊บเดียวมันกลัวตายเห็นไหมครับ

นี่ใครจะแต่งงานนะครับใครชมรายการเนี่ยครับ
ถ้าไงไงมาเอาต้นอ้อยจากลุงนะครับ
เอาไปแห่ขันหมากจะอยู่กันแบบยืดยาว

แห่กันไปคูณไปถึงบ้านเจ้าสาว
แล้วปลายยอดยังไม่ออกจากบ้านเจ้าบ่าว

อันนี้ไม่ได้เอาหินถ่วงนะครับ

อันนี้ลูกเล็กเราก็ใช้ก้อนหินเล็กก่อนนะครับ

เดี๋ยวเวลานั้นเราก็เปลี่ยนก้อนหินนะครับ

กว่ามันจะแก่ยาวเป็นวาเลย

เอานำเอาความรู้นี้ไปทำได้เลย

เพราะว่าลุงจะทำของแปลก

อยากมาเที่ยวสวนลุงก็มาเลย

ไม่เชื่อนะว่าทำได้จริง
ข้าน้อยขอคารวะให้กับคุณลุงสวัยครับ

บอกแล้วว่าน้องนำมาแต่เรื่องดี
เพราะว่าลุงสวัยเขามักจะใช้การสังเกต
มันศึกษาทดลองแล้วก็ทำจนชำนาญค่ะ

เขาก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนั่นเอง